เรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
แต่รัฐบาลเนี่ยถ้าดูก็จะว่าเร็วก็เร็วนะ

แต่เรื่องราวเกิดขึ้นเพียบเลยนะเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ก็ได้เวลาที่จะต้องดินเนอร์ชนแก้ววายกันสักเล็กน้อย
โอ้โหนี่แหละครับลงจากรถมามายืนใส่เสื้อสูทอยู่ไม่ดูไม่
ไม่ต้องสังเกตเยอะก็รู้ว่าใครนายเศรษฐาทวีสินครับ
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
เป็นชื่อร้านโดยมีคุณหมอนะครับคุณหมอพรหมินเลิศสุริเดช
เลขาธิการนายกรัฐมนตรีมาด้วยนะครับทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง
ก่อนหน้านั้นคุณอุ้งอิ๊งนางสาวแพทองทานชินวัฒน์นะครับ
หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยแล้วก็รองประธานกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์นะครับ
ก็มาถึงก่อนนายกไม่นานนะแป๊บเดียวทั้งคู่ก็ได้มีการคุยกันนะครับ
ที่นักข่าวเห็นจากนั้นครับพันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่องหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็มาตามมา
จากนั้นก็นะครับคุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
แล้วก็เป็นรัฐมนตรีพัฒนาสังคมด้วยนะครับ
มายังไงนะพี่ท็อปมายังไงเขาบอกแต่งตัวสบายไปเลยนะ
รองเท้าผ้าใบนะพี่ท็อปมาอย่างนี้นะครับ
ต่อมาท่านนายกนี่ฮะ ท่านนายกโพสต์เฟซบุ๊คครับ
โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่ามาทานข้าวกับหัวหน้าพัก
พักร่วมรัฐบาลหลังจากทำงานร่วมกันมาสองเดือน
ถือเป็นครั้งแรกที่ได้พบปะพูดคุยนอกการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ
ก็ไล่ไปสิมีใครไปอะมีท่านนายกนะครับ
ก็มีคุณวราวุฒินะครับทางขวานะครับทางซ้ายก็คุณอนุทินนะฮะ ซ้าย
คุณอุ้งอิงหมอมิ้งแล้วก็คุณอ้วนภูมิธรรมนะครับฝั่งขวานายกก็ใครอะ
พันธุรกิจเอกทวีพลตำรวจเอกพัชรวาท
ผู้กองนัดด้วยนี่นี่คนหน้าสุดเนี่ยนะครับ
ร้อยร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่านะครับแล้วก็

เกือบจะพอดีเลยแม่ช่างสังเกตเหลือเกิน

เพราะว่ามีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายต่าง
ซึ่งจริงก็นัดกันกินข้าว
เป็นการคุยกันวงเล็กเล็ก

เป็นก็เป็นภาคส่วนที่สำคัญในการที่จะบริหารขับขับเคลื่อนนโยบายของรัฐ ก็อาจจะมีอะไรติชมหรือมีอะไรก็ก็มาพูดคุยกันได้ดีกว่านะครับในวงเล็กหน่อยไม่ต้องแบบ สี่สิบห้าสิบคน อ่านี่แหละครับ

นี่ฮะเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะครับ